ว่าแล้วค่ะวันนี้วันนี้นะคะข่าวแรกของเรานะคะพาไปทำบุญแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดให้หุ่นแม่พึ่งกันดีกว่าค่ะไปที่วัดภาษีเอกมัยเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะลูกชายน้องเพชรพุ่มพวงค่ะต้องบอกว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแวนของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะได้เดินทางไปร่วมเปลี่ยนชุดหุ่นแม่พึ่งนะคะตาม
จะเปลี่ยนในวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะพอดีว่าพี่ดาวมะยุรีมาเล่าเรื่องราวความฝันของเพื่อนของพี่ดาวให้ฟังก็น้องเพชรเลยให้เกียรติพี่ดาวค่ะก็เลยให้ชุดของพี่ดาวน่ะในโอกาสนั้นนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเลยถือโอกาสตั้งใจนะคะถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่คือวั

แต่ว่าพอวันเกิดแม่ปุ๊บผมก็เลยแบบอยากจะขออนุญาต

ครับผมมาถึงก็บอกว่า
พอดีเปลี่ยนเปลี่ยนชุดแล้ว
ให้พี่ปัดพี่จิมมี่มาดูแลแล้วนะครับ
ผมก็รู้สึกตลอดอยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่
เวลาผมไปไหนมาไหนผมชอบคุยกับคุณแม่อยู่ตลอด
สำหรับผมคุณแม่อยู่กับผมทุกที่
คุณผู้ชมมันเป็นความเหลือเชื่อจริงๆนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ใช่ค่ะ
พี่อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ถามน้องเพชรแหละ
น้องเพชรวันนี้จะล้วงหายอีกไหม
น้องเพชรก็บอกมานะว่าพี่เอาจริงเป็นความตั้งใจ
ผมตั้งใจจะล้วงปีละครั้งวันครบรอบแม่นี่แหละค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราก็มีตัวเลขมาฝากนะคะ

เพราะว่าแม่พึ่งเนี่ยค่ะเกิดวันที่ สี่ สิงหาคม
และปีนี้และปีนี้นะคะถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่
ก็จะอายุหกสิบสองปีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเลยจากวัดภาษีเอกมัย
ไปกันที่ทัพกระดานสุพรรณบุรีค่ะ
โมงที่ผ่านมานี่เอง ทั้ง ครอบครัวแม่พึ่งนะคะสด ร้อนๆเลย

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแม่พึ่งพุ่มพวงนี่แหละ

ก็พี่เพชรพุ่มพวงเนี่ยนะคะแล้วก็พี่โอ่งสลักจิต
ครอบครัวกันไปที่วัดทัพกระดานค่ะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งใจจะทำบุญถวายเพลงพระนะคะ
เนื่องจากว่าวันคล้ายวันเกิดของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ

ถ้าแม่พึ่งของเรายังมีชีวิตอยู่
ปีนี้แม่พึ่งจะเป็นสาวสวยแข็งแรงอายุหกสิบสองปี
แล้วนี่เลยค่ะเค้กวันเกิดสวยงามก้อนโต
ทุกคนร่วมกันร้องเพลงอวยพรให้กับแม่พึ่งนะคะ
ท่ามกลางแฟนคลับแล้วก็ครอบครัวอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวเลขอย่างที่เห็นนะคะ อยู่ตรงก้อนเค้กเลย
ใช่ค่ะ อายุของแม่พึ่งนั่นเอง นะคะหกสองสวยนะ ใช่